เพราะว่ามีการเผยแพร่คลิป ที่เทศกิจไปหยิบกระป๋องบางอย่าง
ของคุณลุงที่เข็นขายไอศครีม

ทีนี้คนเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ากระป๋องเงินหรือเปล่า

สำนักงานเขตดินแดงก็เลยต้องมาชี้แจงถึงกรณีนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่ากระป๋องที่ยึดไปไม่ใช่กระป๋องเงินค่ะ
เป็นกระป๋องใส่อุปกรณ์เฉยนะคะ
ทีนี้ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนแล้วคิดว่าเป็นกระป๋องอะไรค่ะ ชีวิตก็เป็นอย่างนี้
ว่าถนนสายใด เสียงหัวเราะ ร้องไห้ก็คงคล้ายกัน ถ้าโลกใบ กลมกลม ด้วย อันนี้ชัดเจนเจ้าหน้าที่แน่นอนรถก็มีนะคะเครื่องแบบก็ใช่
แต่หยิบกระป๋องอะไรนี่แหละที่มันกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลนะคะ

เพราะว่าเพจเฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part One เนี่ยเขาโพสต์คลิป
เตือนก่อนไหมลุงยังไม่ได้ขายเลยโดนจับแล้ว
โควิดสิบเก้าเห็นใจกันหน่อยยังไงก็คนเหมือนกัน
ซึ่งจากคลิปจะเห็นว่ารถกระบะของสำนักเทศกิจกรุงเทพเนี่ยค่ะ
ก็มีทะเบียนออกมาให้เรียบร้อยอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
จอดประกบรถสามล้อถีบพ่อค้าขายไอศกรีมเจ้าหนึ่ง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะลงจากรถและมีคนนึงเนี่ยค่ะ
จังหวะนี้เลยที่เขาเอื้อมหยิบกระป๋องพลาสติก
ที่อยู่บนรถไอศครีมนำขึ้นรถกระบะไปด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่อีกคนเปิดกล่องท้ายรถดูก่อนจะเดินขึ้นรถเหมือนกัน

บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่หน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนี่เองนะ
รู้สึกเห็นใจพ่อค้าในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง
หากินยากลำบากไม่พอยังถูกซ้ำเติมอีก
เจ้าหน้าที่เทศกิจทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสมเลย
เรียกร้องให้ต้นสังกัดออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะ
ชาวเน็ตเขาก็เรียกร้องมาว่าตกลงแล้วเรื่องราวนี้มันยังไงกันแน่
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปสอบถามแม่ค้าร้านส้มตำที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
ก็เล่าว่าพ่อค้าขายไอศครีมเพิ่งมาขายแป๊บเดียวมีลูกค้าไม่กี่คนค่ะ
สักพักได้ยินเสียงคนตะโกนโวยวายก็หันไปดู
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจยกของพ่อค้าขายไอศครีมเนี่ยขึ้นรถไปแล้ว
รับว่าในฐานะพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันเห็นใจนะคะ
ค้าขายลำบากรถเข็นคันก็เล็กไม่น่าจะกีดขวางการจราจรอะไรมาก
ถ้าเป็นไปได้อรุมอร่วยได้ก็ควรจะทำค่ะ

ได้ยินเสียงโวยวาย
พี่ก็เลยทำงานอยู่พี่ก็เลยชะโงกออกมาดูก็เห็น อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละ ว่ามี ยกของยกอะไร ใช่ยกของอะไรแกไปแกก็เห็นตอนสุดนี่แล้ว แล้วก็ขับรถเขาขับรถออกไปแล้ว คือตอนนั้นน่ะแก
ร้องโวยวายอะไรไหมล่ะลุงแก แกก็พยายาม
ทีนี้ฟังคำชี้แจงของสำนักงานเขตดินแดงหน่อย
ก็มีการโพสต์ชี้แจงถึงเหตุการณ์นี้นะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยลงไปปฏิบัติงานดูแลความเรียบร้อย
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ไปฉีดโควิด สิบเก้า
ที่กระทรวงแรงงานเมื่อวานค่ะก็มีประชาชนไปรอรับบริการจำนวนมาก
ทีนี้ก็มีผู้ค้ารถเข็นหลายรายไปขายสินค้า
ขอความร่วมมือให้เคลื่อนย้ายออกไม่ให้ขายสินค้า
แล้วก็จอดรถกีดขวางถนนแต่มีพ่อค้าไอศครีมรายเดียวเนี่ยค่ะ
ที่ฝ่าฝืนทั้งที่เตือนไปแล้วหลายครั้ง
อันนี้ก็ชี้แจงมา ทีนี้การขายของในที่สาธารณะแบบนี้
ก็เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองอะค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็เลยต้องจับกลุ่มแล้วก็ยึดของกลางก็คือกระป๋องใส่อุปกรณ์
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ใส่ไอศครีมไม่ใช่กระป๋องใส่เงิน ค่ะ
นำไปประกอบการดำเนินคดีแต่ไม่ได้ยึดรถเข็นนะคะ
อันนี้ก็มีการชี้แจงมาโดยกำชับให้เจ้าหน้าที่เทศกิจปฏิบัติงานด้วยความสุภาพ

ซึ่งอาจจะคุกคามต่อสภาพจิตใจของประชาชนด้วยค่ะ
ก็ชี้แจงมาแล้วไม่ใช่กระป๋องเงิน

แต่อย่างไรก็ตามก็มีความผิดไปขายในที่ที่เขาห้ามขาย